คุณผู้ชมเรามาพูดถึงเรื่องราวภาพความประทับใจน้ำจิตน้ำใจของทั้งคนไทยทั่วทั้งประเทศ
รวมไปถึงพี่น้องในวงการบันเทิงนะคะ
ที่มีการระดมทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนะคะ
ล่าสุดเลยเราเห็นภาพในอินสตาแกรมของผู้จัดการส่วนตัวของคุณโตโนภาคิน
เป็นภาพของคุณโตโน่เนี่ยค่ะคุณ
มอบเงินบริจาคจำนวน สองแสน บาท เข้า สมทบทุนโครงการ เก้าคนละเก้า โอ้โ ฮ ค่ะ
ซึ่งพอเราได้เจอกับหนุ่มโตโน่แล้วเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าอยากจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำสิ่งดีให้กับสังคม
โดยหากถ้าเกิดตัวเองมีเวลาว่างนอกจากนี้นะคะ

ถึงแม้ว่าเราจะทำงานทุกวันแต่ว่า ถ้ามันมีช่วงเวลาที่ว่าง
ถ้าเราจะไปช่วยเขาได้อย่างน้อยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเขา
ไปช่วยพี่ตูนไปช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับ คนไทยทุกคนที่มารอต้อนรับ
ผมก็คิดว่าเราก็เราก็อยากจะช่วย
จะบริจาคเท่าไหร่ก็ช่างครับ ขอให้ช่วยกัน
เดือนนี้เราไม่มีวันหยุดเลยสักวันเดียว
เราก็รู้สึกแบบ ใช่แล้วยิ่งเห็นเขาวิ่งเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเราต้องไปช่วยอะ
เราก็เลยบอกให้ผู้จัดการกด
เงินมาให้ก็คงไปครับถ้าว่าง
เดือนนี้ผมมีวันว่างอีกวันหนึ่งครับ
วันที่สิบครับ ถ้า ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ถ้าผมไหวหรืออะไรอย่างนี้ผมจะไปให้ได้ครับ
จริงแล้วเราก็ได้เห็นโตโน่ทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดนะคะ
อย่างเช่นการไปช่วยเหลือน้ำท่วมหรือแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคต่าง

โครงการนี้โตโน่บอกว่าถ้าเกิดตัวเองมีเวลาว่างจริง

เราอาจจะได้เห็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจด้วย
ใช่แล้วจากที่ก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็น
หนุ่มโตโน่เนี่ยลงไปวิ่งพร้อมกับพี่ตูนมาแล้วนะคะ
แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจ